จากกรณีของน้องจอยนะคะหญิงวัยยี่สิบสองปีที่เสียชีวิตด้วยอาการป่วย
แต่ว่าปรากฏว่าจังหวะที่เปิดโลงออกมาจะมีพิธีชาปนกิจอะค่ะ
ปรากฏว่าร่างน้องเนี่ยคือไม่แข็งคือศพไม่แข็งตัวนิ่มยังยกขยับได้
แล้วมีการเอาเครื่องวัดชีพจรมาวัดปรากฏว่ามันมีชีพจรเต้น
หลายคนก็มีความหวังครอบครัวก็หวังว่าจะมีปฏิหารแต่สุดท้ายแล้วโรงพยาบาลชี้แจงแล้วนะคะว่าเครื่องมันเสีย
แล้วก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์จากอาจารย์เจตแล้ว
เมื่อวานนี้ก็เลยมีพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้เนี่ยทางครอบครัวก็มีการเอาเท่ากระดูกของน้องจอยกลับมาที่บ้านแล้วเพื่อเตรียมจะลอยอังคารนะคะ
นี่ค่ะคุณแม่ของน้องจอยก็บอกว่าก็ไปเก็บเท่ากระดูกน้องมาตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นแล้วล่ะ
โดยกระดูกน้องเนี่ยมีสีดำก็ถามสับปะเหร่อสับปะเหร่อก็บอกว่าเอาเป็นเรื่องปกติ
เวลาที่กระดูกแบบโดนเผาแล้วมีความร้อนแล้วเอาน้ำราดก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณแม่บอกว่าสุนัขของน้องจอยที่ก่อนหน้านี้ช่วงที่น้องจอยป่วยแล้วก็พักอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครอบครัวก็เอาหมาตัวนี้ค่ะไปปล่อยที่วัด
อยู่มันก็มาเดินวนเวียนดมกลิ่นอยู่ในจุดที่มีการเผาศพ
แต่ว่ามีหมาวัดอีกสองตัวไม่ได้มาเข้าใกล้ตรงจุดนี้เลยนะคะ
ก็เลยคิดว่ามันคงจำได้มันจำกลิ่นเจ้าของได้
ก็คงจะจำกลิ่นน้องจอยได้อะไรแบบนี้นะคะ
แม่เองเนี่ยบอกว่าจอยไม่ได้มาเข้าฝันหรือว่าอะไรเลย
แต่ก็เหมือนรู้สึกลึกเหมือนกันว่าจอยอาจจะยังมีห่วง
วนเวียนอยู่ไม่ไปไหนแม่ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
บอกว่าให้จอยไปผุดไปเกิดไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เถอะ
หรือถ้าเกิดใหม่ขอให้ไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีจะได้สุขสบาย
ไม่ต้องห่วงทางนี้เดี๋ยวแม่จะดูแล
ลูกสาวของจอยวัยสามขวบเป็นอย่างดีให้เอง
ความคิดของแม่นะคะก็คือว่าน้อง น้องบ่ทันไปไสดอก น้องก็ยังยังเขาอาจจะเป็นวิญญาณอยู่แถวนี้อยู่แต่ว่าน้องยัง
น้องอาจจะอยู่แถวนั้น แล้วก็ดมหรือว่าได้กินน้องปลามื้อนั้น คิดว่าน่าจะเป็นจังสัน
บ่เคยเห็นหมาตัวนี้เป็นแบบนี้
ทางฝั่งวิทยาศาสตร์ก็มีการอธิบายไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีพจรหรือว่าจะเป็นเรื่องของทำไมศพไม่แข็งตัวนะคะ
ทีนี้ทางฝั่งความเชื่อเพื่อความสบายใจเอาไปถามให้อีกรอบนึงก็ได้นะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับหมอลวกค่ะก็จะมีชาวบ้านในพื้นที่

ลูกบอกว่าจริงมาดูศพน้องจอยตั้งแต่แปดเมษายนแล้วล่ะ
ครั้งแรกจับดูชีพจรที่ข้อมือและเท้าก็รู้สึกว่ามีชีพจรนะ
แต่พอมีการทำพิธีตามความเชื่อชาวอีสาน
ที่เอาไข่ไก่มาถูแขนถูขาแล้วก็บริกรรมคาถาแล้วตอกใส่จาน
ถ้าไข่แดงไม่แตกแปลว่ายังมีชีวิตอยู่
แต่ทำสามครั้งไข่แดงแตกทั้งสามครั้งเลย
ก็เลยเป็นการยืนยันว่าถ้าเอาสายความเชื่อนะ
ทางวิธีความเชื่อเขาก็บอกว่าเออน้องจอยเสียชีวิตแล้วจริง
แล้วการเสียชีวิตของน้องจอยก็ไม่ได้เป็นเรื่องทางศัยศาสตร์อะไรแต่อย่างใดด้วย
เพราะถ้าเอาตามความเชื่ออีกอะ ถ้าสมมุติว่ามีศัยศาสตร์มีมนต์ดำเนี่ย
มันจะต้องมีสิ่งแปลกปลอมออกมาจากไข่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ที่บางทีตอกไข่ออกมามีตะปูบ้างล่ะมีอะไรบ้างล่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยแค่ไข่แดงแตก
หมอลั่วก็ยืนยันว่าอาศัยความเชื่อก็เสียชีวิตแล้วจริงนะ

แล้วก็มีการจะเอาใบตองมาพลิกไข่มันก็ทำไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าไข่แดงมันแตกไปหมดแล้วอะนะคะ

ก็สายความเชื่อก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันกับสายวิทยาศาสตร์
น้องจอยเสียชีวิตแล้วจริงไม่ได้มีปฏิหารอะไร

คนอีสานเขาบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการกินของแสลง
คือเหมือนก่อนที่น้องจอยจะเสียชีวิตเนี่ย

คือหมอลูกบอกว่าในหมูกระทะเนี่ย
มันมีผ้าคีริ้ววัวมีกุ้ง

น้องโดนของไหมครับไม่ไม่โดน

อันนี้แต่พูดถึงตามตรงสมัยโบราณก็กินของแสลงไง อ๋อน้องไปกินของแสลงมา สามวัน สามวัน ของแสลง ก็วันไปกิน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่น้องจอยจะนิมนต์พระสงฆ์
ทำบุญใส่บาทที่บ้านอุทิศส่วนกุศลให้น้องนะคะ

เอาไปไว้ที่วัดศรีกรบุรพาค่ะ
เอาไว้เป็นมุมบันทึกเรื่องราวของที่หมู่บ้าน
ให้คนเดินทางมาทำบุญได้รับรู้เรื่องของน้อง

หมอปลาเองก็เคยไปบ้านน้องจอยเหมือนกัน

แล้วก็อยากจะฝากบอกถึงหมอต่าง

มีกุมารมาเข้าบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ

ตอนนี้ครอบครัวที่สูญเสียเขาบอบช้ำมากพอแล้ว
อย่าเกาะกระแสอย่าไปสร้างความบอบช้ำเพิ่มเติมให้เขาอีกเลย
หลังจากที่ผมกลับผมก็ดูข่าว
ก็มีคนมาเข้าเป็นกุมารมาเข้าอ้างนู่นนี่นั่น
พอแต่ครับ ครอบครัวน้องเขาบอบช้ำมามามากพอแล้ว
เราสิ่งที่เราจะต้องให้กันคือกำลังใจให้ครอบครัวนี้ ที่เพิ่งสูญเสียลูกสาวเนี่ยเดินต่อไป
อย่าไปท้ออย่าไปแท้อย่ามาสร้างละคร ว่า ผีน้องอยู่ตรงนู้นผีน้องอยู่ตรงนี้
แม้กระทั่งกุมารต่างที่แอบอ้างมาเข้ามาแฝงกัน
ผมมองว่า ไร้สาระ นะ สิ่งที่สำคัญ
กำลังใจอย่าไปซ้ำเติมครอบครัวนี้เขาสูญเสียลูกนะ
เขาไม่ได้ลูกนะเขาสูญเสียนะครับ
นี่นะคะแล้วเหมือนที่แม่ของน้องจอยบอกว่า
จะนำเท่ากระดูกของน้องจอยไปลอยอังคารตามที่หมอปลาแนะนำ
เพราะหมอปลาแนะนำว่าไปลอยอังคารที่ไหนอย่าบอกใคร
เพราะว่าการเสียชีวิตในลักษณะของน้องจอย
พวกคนที่ทำมนต์ดำคุณสัยอาจจะชอบกลัวว่าจะตามไปค่ะ